ข่าวแรกไปดูเรื่องราวที่ต้องพูดว่าเป็นคุณครูฝึกฮีโร่ก็ว่าได้

เป็นเครื่องบินที่มีคุณครูฝึกกับนักเรียนเขาบินขึ้นไปทำการบิน
แต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องเครื่องบินนั้นขัดข้องเครื่องยนต์ขัดคล่อง

คุณครูฝึกพยายามประคองเครื่องบิน
ให้ไปตกไกลชุมชนแล้วให้ลูกศิษย์นั้นดีดตัวออกไปก่อนจนลูกศิษย์นั้นรอด
แต่ตัวเองดิดตัวไม่ทันทำให้เครื่องกระแทกพื้นและเสียชีวิตครับ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะฮะนี่ครับ
ในวงกลมสีแดงเครื่องบินกำลังตกลงกระแทกพื้น
นี่ฮะแล้วก็ตกกระแทกพื้นไปเลยนะครับ
พุ่งดิ่งหัวลงไปกระแทกพื้นอย่างที่เห็น
ชิ้นส่วนแหลกกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณครับ
ตกไปในพื้นที่บ้านป่าแดดอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุก็มีการเข้าไปตรวจสอบปิดล้อม
จุดเกิดเหตุไม่ให้คนภายนอกเข้าไปเลยนะครับ
ทางด้านของนายนิกรปัญญาตุ้ยซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขาเห็นเครื่องบินลำนี้ ลดระดับลงต่ำลงต่ำลงแล้วค่อนข้างจะเร็วมากเลย
แล้วเห็นนักบินสองนายดีดตัวออกมาก่อนเครื่องร่วงลงกระแทกพื้น
แล้วก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ
ทางด้านของพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ
ฐานะเป็นโคศกองทัพอากาศก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ขณะที่นักบินนั้นจบภารกิจการฝึกบินนำเครื่องบินกำลังจะบินกลับที่ตั้งอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้ทำให้เรืออากาศโทษธิรวัตรคูณขุนทศนักบินที่หนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย

ขณะที่นาวากาตรีนรพลเลิศกุศลนักบินที่๒
ซึ่งเป็นครูฝึกการบินเสียชีวิตนะครับ
มีการสอบสวนแล้วแล้วก็จะมีการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ปูนบำเน็ตอย่างเต็มที่ตามขั้นที่ควรจะได้รับนะครับ
ในเวลาต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปนำรถพยาบาลไปลำเลียงศพออกมา
ก็คือเป็นศพของนาวาตรีนรพลเลิศกุศลเป็นนักบินที่๒
ซึ่งเป็นครูฝึกออกจากพื้นที่
แล้วก็เก็บศพไว้ที่โรงพยาบาลในค่ายทหารกองบินสี่สิบเอ็ด
เพื่อรอประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
ญาติพี่น้องนักเรียนครูฝึกของกองทัพอากาศ
ครับ โดยนักบินเพื่อนนักบินได้มีการโพ
แสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้
แล้วก็มีเรื่องของการแต่งโครงกรไว้อะไรด้วย
นฤพลเกียรติกล้องท่องนภาพล
แบบอย่างแห่งทัพฟ้าล้วนเลื่อมใส
เลิศด้วยเกียรติสละชีพเพื่อชาติไทย
กุศลดลสถิตไซส์สวงนิรันดิ์นะฮะ
เพื่อนนักบินคุณครูฝึกด้วยกัน
ทัพอากาศเขาก็แต่งอันนี้ให้เป็นการไว้อะไร

หลับให้สบายนะเพื่อนเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เนี่ยฮะเขาก็มีการโพสต์ในโซเชียลเยอะแยะมากมาย
ขอให้พีชไปสู่สุขติพี่ชายที่แสนดี

ก็เสียใจกับครอบครัวด้วยก็ถือว่าเป็นคุณครูฝึกฮีโร่ที่
ถ้าเขาไม่ประคองเครื่องออกไปจากชุมชน
เหตุการณ์มันอาจจะสูญเสียมากกว่านี้
ตกใส่บ้านคนชาวบ้านเสียชีวิต
อาจจะมีการระเบิดแล้วก็ทำให้บ้านไฟไหม้ตามกันไป

แล้วก็สามารถที่จะบังคับเครื่องออกไปยังในพื้นที่ป่าได้
ยกย่องในหัวใจของความกล้าความเสียสละ

จุดที่คุณครูประคองเครื่องไป
ไปตกห่างจากชุมชนสักประมาณสิบเมตรเอง